ส่วนเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องของคดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้นที่กาฬสินธุ์
คือเหมือนมีหนุ่มคนนึงเนี่ยถูกแทงเสียชีวิต
และปรากฏว่าตัวพี่สาวเองยังคาใจ
เพราะว่าคนที่มารับผิดมีคือมีคนเดียว
แล้วก็คือเหมือนกับให้การยังไม่ค่อยตรงกันว่า

พี่สาวเชื่อว่าน้องชายน่าจะถูกรุมแทง

แต่มีการจัดฉากเพื่ออำพรางคดีนะคะ
เรื่องนี้เนี่ยนางสาวทารินีมุ่งสูงเนินพี่สาว
ของนายทองบ่อมุ่งสูงเนินอายุสามสิบเอ็ดปี
ซึ่งถูกนายมังกรหัดสาอายุห้าสิบหกปี
ใช้มีดปลายแหลมแทงเสียชีวิตเนี่ยบอกว่า
คือเธอไม่เชื่อมั่นในขั้นตอนการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เพราะว่าพยานหลักฐานคำให้การของผู้ต้องหาเนี่ยมันขัดแย้งกันหลายอย่าง
ไม่ว่าจะเป็นการที่ผู้ต้องหาสารภาพว่าแทงผู้ตายไปหนึ่งครั้ง
แต่จากการตรวจศพของน้องชายระหว่างนำศพมาทำความสะอาดเพื่อประกอบพิธีเนี่ย
เห็นบาดแผลชะกันหลายแห่งรวมแล้วถึงหกแผล
ก็เลยไม่เชื่อว่าผู้ต้องหาซึ่งให้การยอมรับสารภาพ
จะเป็นคนลงมือฆ่าเพียงคนเดียวค่ะ
แต่คาดว่าน้องชายน่าจะถูกหลายคนรุมฆ่าตายจากที่อื่น
แล้วนำศพมาทิ้งในไร่มันเพื่อจัดฉากว่าน้องชายของเธอเนี่ยไปลักขโมยขุดมันสำปะหลัง
เลยถูกผู้ต้องหาจับได้แล้วก็ต่อสู้กันแล้วก็ถูกแทงตาย
เธอเลยอยากขอความเป็นธรรมให้ทางตำรวจสภนามนจังหวัดกาฬสินธุ์สอบสวนเพิ่มเติม
เพื่อจะจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาที่ฆ่าน้องชายของเธออย่างแท้จริงมาลงโทษตามกฎหมายค่ะ

เพื่อที่จะแผลประมาณหกแผลมีแต่แผลสำคัญ
แต่คนที่ฆ่าอายุหกสิบสูงไม่ถึงร้อยหกสิบฆ่าคนที่ร่างกายกำยำแล้วก็สูงร้อยเจ็ดสิบเป็นทหาร

ใครเห็นศพใครเห็นร่องรอยการต่อสู้ใครเห็นสถานที่ก็ไม่
ทุกคนบอกเลยว่าไม่ไม่มีใครฆ่าคนนี้ได้คนเดียว
คือเธอยังมีข้อข้องใจสงสัยอยู่หลายอย่างนะคะ

ผู้กว้างขวางในพื้นที่อำเภอนามนกาลสินด้วยว่า

วานให้ไปช่วยสีข้าวกับกลุ่มเพื่อนๆสนิทหลายคนก่อนที่จะเสียชีวิต
แต่ในการสวดพระอภิษฐรรมศพของผู้ตาย
คือไม่มีเพื่อนคนไหนในกลุ่มที่ไปช่วยสีข้าววันนั้นเนี่ย

อันนี้ก็เป็นการตั้ง ข้อสังเกตไงคะอ่า อ้าวอืม ค่ะ

ในการรวบรวมพยานหลักฐานต่อ ไป อืม ใช่ค่ะ